ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แพร่หน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยแหม่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะ
แม่ลูกคู่นึงนะครับไปยกยอจับกุ้งในสระน้ำ
แต่ทีนี้พื้นที่ตรงสระน้ำเนี่ยมันเป็นป่าช้าเก่านะครับ
แม่บอกว่าระหว่างยกยอกันอยู่เนี่ยยอเนี่ยที่เป็น ไม้ไม้ยอเนี่ยมันหลุดมือนะฮะ नहीं नहीं।
ลูกชายก็พยายามคว้าด้ามยอขึ้นมาจากสระน้ำ
ที่มันหลุดมือแล้วก็หล่นลงไปในสระนะครับ
แต่อยู่ดีลูกชายเนี่ยกลับพลัดแล้วก็จมหายลงไปในสระต่อหน้าต่อตา
สุดท้ายเสียชีวิต เสียชีวิตนะฮะ
คือแม่ของผู้ตายเนี่ยเชื่อว่าลูกต้องถูกผีในป่าช้านี่แหละ
ดึงขาลูกจนจมน้ำเสียชีวิต

ใช่ครับนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
นายอนันต์อินธรรมนะครับเป็นชาวบ้านปากปานตำบลไซย้อย
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ออกไปหากุ้งฝอยนะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกสระหลวงครับในพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านปากปานตะบนไซย้อยนะฮะ
ก็ไปกับแม่แม่ชื่อนางสมพรอินธรรมนี่นะฮะ
คือตอนที่ไปเนี่ยใช้ผ้าแบบบางนะฮะทำเป็นยอนะฮะ
เพื่อนำไปยกกุ้งฝอยที่สระน้ำ แล้วก็ใส่พวกปลาร้าลงไปให้มันมีกลิ่นหน่อย
เป็นเหยื่อในการ ล่อกุ้ง เนี่ยฮะ ลักษณะแบบนี้ฮะที่ชาวบ้านก็ทำกัน นะครับมันเป็นกุ้งอย่างที่ เบานี่ ได้ละ
แล้วก็ไปยกยอกุ้งนะครับ
นายอนันต์ตอนนั้นเนี่ยแม่บอกว่าทำด้ามยอหลุดมือตกน้ำนะครับ
ก็พยายามจะคว้าเอาไว้ ตอนพยายามจะคว้าเนี่ยฮะด้ามยอแบบเนี้ย
นายอนันต์พลัดตกน้ำ ตกลงไปในสระนะครับ
แล้วค่อยจมลงไปในน้ำหายไปนะครับ
แม่เองก็พยายามช่วยแล้วนะครับไปหาไม้มาส่งไปยื่นให้ลูกเนี่ยจับ
แต่ไม่ทันนะครับลูกเนี่ยค่อยลอยลงจมน้ำลงไป
จมหายไปต่อหน้าต่อตาแม่
ส่วนแม่นะฮะคือนางสมพรนะครับก็รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านมาถึงก็ลงไปแล้วก็งมขึ้นมานะฮะ
พยายามผายปอดช่วยชีวิตแล้วแต่ไม่ทันนะครับ

ตอนที่ว่า เขา ไอ้ห้องช่วยอันนั้นนั่นคือไหลไปเหมือนกับมีอย่างมากำ
ดึงแข่งอย่างไปเลยมันครับ เออมันว่าใจขึ้นใจมาใจมาไปพี่บอกว่ากับคืนเดี๋ยวว่ากับคืน ไปปะไทยมันไปคนเดียวมันนี่แม่มันไปคนเดียวที่พันผมทิ้งลูกคนน่ะ อย่างเดียวแหละข้าเจียมข้าจะเขาเอาอย่างหลัก อ๋ออืม
ไปคำเดียวมันก็บอกไหวมันก็แม่ไปบ่ได้มันไปคนเดียวมา
ที่อนามัยวิ่งไป
วันนี้ครอบครัวนำศพนายอนันต์ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีเกษมปากปานนะครับ
ก็มีครอบครัวมีญาติญาติมีเพื่อนบ้านชาวบ้านก็มาช่วยกันจัดงานนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาช่วยงานเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าสระน้ำแห่งนี้ อดีตเป็นป่าช้านะฮะ เป็นป่าช้าเก่า
ตอนที่ขุดสระน้ำเคยขุดเจอผ้าห่มที่ใช้ห่มคนตายติดขึ้นมาหลายผืนนะ ส่วนเมนเก่าก็ใช้รถเกรดเนี่ย ดันไป ดันเป็นขอบสระ นะฮะ
เพราะว่าจะเป็นพวกปูนพวกไม้พวกอะไรพวกนี้นะครับก็ดันเป็นขอบสระนะฮะ
ส่วนพื้นที่ป่าช้าก็ ขุดเป็นสระ นะตอนขุดกันก็ได้ พวกผ้า คลุมศพอะไรพวกนี้ อันนี้จำตั้งกุ้งหนึ่งอะ
มาหลายผืนอยู่เหมือนกัน สมัยก่อนเคยมีคนตายที่สระน้ำอยู่นะครับ
เป็นพรานนะพวกมาส่องสัตว์นะครับแล้วยิงกันเองตายไปหนึ่งศพนะฮะ
จนกระทั่งนายอนันต์เนี่ยแหละมาจมน้ำตายเป็นศพที่สองนะครับ
ซึ่งชาวบ้านก็อันนี้เป็นความเชื่อนะอ่า
บางคนเขาก็อดเชื่อไม่ได้ว่ามันจะเป็นความเฮียนของผีประชาเก่าหรือเปล่า ค่ะ

คือที่นางสมพรแม่ของผู้ตายเล่าเนี่ย เขาเล่าประมาณว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชาย
ชวนแม่เนี่ยไปหากุ้ง นะฮะบอกว่าถ้าหากขายได้เนี่ย ค่ะ
หากุ้งกันดีกว่าพอไปถึงสระก็ยกยอกุ้งได้สักหนึ่งชั่วโมง
มันมีเสียงแปะเสียงเหมือนคนตีน้ำ
พอมองไปอีกทีเอ้าลูกชายตกน้ำ นะฮะ ค่ะ
ลูกชายก็พยายามกระเสือกกระสนจะเข้าฝั่งนะแม่บอกว่าเห็นอย่างนั้นนะฮะ
แต่ว่าคือพอไหว้จะเข้าฝั่งแต่มันกลับไหลออกไปกลางสระเรื่อย
แม่ก็พยายามหาไม้นะครับเอาไม้มาส่งไปยื่นให้จับ
แต่ก็ไม่ทันนะฮะเพราะว่าลูกไปกลางสระ
แล้วก็ค่อยจมหายไปกลางน้ำจมหายไปต่อหน้าต่อตา
ซึ่งแม่ของนายอนันต์บอกว่ามันเหมือนกับมีอะไรมาดึง
คือมันไม่ใช่จมอะ เพราะลูกชายเนี่ยเธอยืนยันว่าพยายามกระเสือกกระสน
จะไหว้เข้าฝั่งนะฮะแต่เหมือนเหมือนยิ่งไหว้ยิ่งถูกดึงนะ
ร่างไม่มาทางฝั่งเลยนะครับไปกลางน้ำแล้วจมลงไปเลย
เห็นแล้วยังไงก็ช่วยไม่ได้นะก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านมาถึงงมขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วนะฮะลูกก็จมน้ำเสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าต้องถูกวิญญาณที่อยู่ในน้ำเนี่ยดึงขาลงไปเพราะระหว่างที่ตกลงไปไม่นาน
ร่างของลูกชายเนี่ยที่ไปกลางสระเรื่อยเนี่ยระหว่างนั้นเธอตะโกนถามอยู่ว่า
ทำไมไม่ไหว้เข้าฝั่ง ลูกตะโกนออกมาว่าเข้าไปไม่ได้มันเข้าไปไม่ได้
เนี่ยลูกบอกอยู่อย่างนี้ เหมือนกับมีสิ่งลี้ลับอะไรมาดึงขาลูกออกไปหรือเปล่า ค่ะ
เพราะว่าลูกเนี่ยถึงแม้ว่าจะว่ายน้ำไม่เก่งไม่แข็งแต่ก็พอว่ายน้ำเป็นอยู่
เพราะว่าต้องไปหาหอยหากุ้งต้องไปทำงานเกี่ยวกับน้ำอยู่ตลอด
ก็แปลกมากที่ลูกไหว้เข้าฝั่งไม่ได้แล้วไหลออกไปกลางสระอย่างไม่น่าเชื่อ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ เพราะว่าถ้าถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์
ลูกบอกเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อาจจะแรงไม่มีหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
มันอาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมนะฮะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อเย็นวานก่อนฮะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่ามีลางบอกเหตุด้วยนะครับ
คือระหว่างที่เล่นกับหลานอยู่นะเป็นลูกพี่สาวของผู้ตาย
ก็บอกให้หลานนอน บอกว่านอนเลยถ้าไม่นอนเดี๋ยวผีกระสือจะมาเอาไปนะ
ระหว่างนั้นนายอนันต์ลูกชายเนี่ย เคาะพื้นบ้าน บอกว่าโอ้ผีกระสือมาแล้วผีกระสือมาแล้ว
อย่างนี้สิบกว่าครั้ง แล้วตื่นเช้ามาก็ไปยกยอกัน
ก็เกิดเหตุก็เสียชีวิตลูกชายเนี่ยดูจื่นเช้าเป็นพิเศษนะฮะ
เหมือนกับดีใจจะได้ไปยกยอกุ้งเตรียมตัวใส่เสื้อผ้าแบบโอ้โหสี่ชั้นอะ
จะไปยกยอกุ้งอะนะ รอแม่อยู่เลยนะครับแม่ก็ถามว่าเออทำไมใส่เสื้อหลายตัวจัง
ลูกชายก็บอกว่าโอ้วันนี้มันหนาวเดี๋ยวไปยกยอกุ้งแล้วมันจะหนาวกว่าเดิม
ไปเจอน้ำปรากฏว่าอ้าวจมน้ำเสียชีวิต ภาพที่ลูกชายตกน้ำเนี่ย
บอกว่ายังวนเวียนอยู่ในหัวนะครับนอนไม่หลับทั้งคืน
เพราะว่าเห็นลูกชายเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาโดยที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
มุมหนึ่งก็อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่หรือเปล่า
น้ำเย็นเป็นตะคริวแล้วก็ลักษณะเลยแบบไหว้เข้ามาไม่ได้หรือเปล่า